สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับวันนี้หลายพื้นที่ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางใครตื่นเช้าๆคงได้สัมผัสกับลมเย็นๆที่โชยมาเป็นระยะระยะนะครับรวมไปถึงหลังจากนี้เป็นต้นไปลมเย็นเหล่านี้จะยังอยู่กับเมืองไทยของเราอีกนานแค่ไหนวันนี้เรามาตรวจสอบกันนะครับเริ่มต้นค่ำคืนนี้กับภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่ในเมืองไทยของเราตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาพบ
ทางตอนบนจนถึงตอนกลางเมฆค่อนข้างบางตานะครับจึงทำให้ในช่วงกลางวันแดดนั้นจึงแรงเป็นพิเศษเมฆส่วนใหญ่นั้นไปก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับแล้วก็สามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกในหลายจุดเลยทีเดียวซึ่งถ้าหากเราดูอุณหภูมิในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางพบว่าเช้าวันนี้ครับพื้นที่เกือบทุกพื้นที่ในบริเวณตอนบนถึง
ทะเลในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ในบริเวณดังกล่าวต้องระวังแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมไปถึงใครที่จะทำกิจกรรมทางทะเลนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สี่ มีนาคม
การว่าคลื่นนั้นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
ทีนี้นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปครับก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมเกิดขึ้นนะครับ
นั่นก็หมายความว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าจับตานะครับ
เพราะว่าถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงกระแสลมก็จะเริ่มมีการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ
กระแสลมที่ว่านี้เป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกแล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ที่พัดมาแบบนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการหอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาจำนวนมากเลยทีเดียว
ความชื้นเหล่านี้เป็นความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงนะครับจึงสามารถที่จะทำให้สภาพอากาศในบริเวณใจกลางของประเทศไทยนั้น
อากาศร้อนอบอ้าวแล้วก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้อุณหภูมิในช่วงกลางวันพุ่งสูงขึ้นนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าในช่วงกลางวันในหลังกลางเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิในบริเวณตอนกลางนั้นอาจจะทะลุ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนี่คือสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันหน่อย
สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ใครที่ใช้ชีวิตอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
ใครที่จะเดินทางบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับ
และนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปแน่นอนนะครับ
จากเรื่องของอุณหภูมิความร้อนแล้วความแปรปวนสภาพอากาศยังคงมีอยู่นะครับ
ดังนั้นการติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ